คุณผู้ชมครับในสังคมออนไลน์กำลังจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์
เกี่ยวกับเหตุการณ์หลอนที่เกิดขึ้นในสองที่นะครับ
ที่หนึ่งก็เป็นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่
คนที่โพสต์อ้างว่าอยู่ในย่านจังหวัดเชียงใหม่นะครับ

ร้องเพลงช่วงกลางดึกอย่างปริศนา
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนสะพานลอยย่านถนนอรุณอมรินที่เต็มไปด้วยความหลอนแล้วก็เต็มไปด้วยขยะ
จะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ คลิปแรกผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งแชร์คลิปเสียงผู้หญิงร้องเพลงช่วงกลางดึกภายในโรงพยาบาล พร้อมระบุว่า
คลิปเหตุการณ์สุดร้อนที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
หลังปิดไฟแทบจะหมดทุกดวง
โดยเจ้าหน้าที่ได้บันทึกคลิปบรรยากาศในโรงพยาบาล
ที่อยู่ดีๆได้ยินเสียงเพลงที่คนแจ้งเรื่องบอกว่าเป็นภาษาพม่า
พร้อมเผยแชทไลน์สนทนาระหว่างเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลด้วยกัน
โดยระบุว่าต้นเสียงนี้มาจากห้องยาเมื่อเวลาประมาณ สองทุ่มสิบห้านาที
เมื่อเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสองคน รวมทั้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอีกสองคนไปดู
ปรากฏว่าคอมพิวเตอร์รวมทั้งไมค์ยังปิดทุกตัว แต่ลำโพงยังเปิดอยู่
และยังเชิญเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมาร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลภายในห้องยานี้ด้วย
ข้อความแชทไลน์ยังเผยด้วยว่า เสียงนี้อาจมาจากคนงานพม่าที่ตกตึกเสียชีวิต ช่วงที่มีการสร้างตึกก่อนหน้านี้
ทั้งนี้ในคลิปจะเห็นว่าเป็นเสียงร้องสดผ่านลำโพงแบบชัดเจน
ส่วนภาษานั้นไม่มั่นใจว่าเป็นภาษาพม่าตามที่ผู้โพสต์ได้ระบุไว้หรือไม่
หลังมีการแชร์คลิปนี้ออกไปชาวเน็ตแห่แสดงความคิดเห็นอย่างหลากหลาย
เช่นเสียงนี้อาจเป็นผีจริงก็ได้
เทิงใหญ่เทิงยาวเทิงขาวเทิงหล่อเป็นสำเนียงภาษาอีสาน
ได้ฟังแล้วไม่กล้านอนคนเดียว
ขณะที่บางคนบอกเป็นเรื่องไร้สาระ
ตั้งข้อสังเกตว่าข้างโรงพยาบาลอาจจะมีงานเลี้ยง
หรือการเปิดเพลงก็อาจจะเป็นไปได้
พอเอาผ้าปิดไฟมาใส่ซาวก็เลยทำให้บรรยากาศหลอนขึ้น
อันนี้นะครับคือสะพานลอยจริงๆนะครับที่เขาใช้กันอยู่จริงๆ
อีกคลิปก็ชวนขนหัวลุกไม่แพ้กัน เมื่อสมาชิกเฟซบุ๊กคนหนึ่ง
โพสต์ภาพของสะพานลอยซึ่งมีทั้งกองขยะเกลื่อนเต็มสะพานลอย
ด้านหน้าวัดอมรคีรี ถนนอรุณอมรินทร์แขวงบางยี่ขันเขตบางพลัดกรุงเทพ
แถมยังมีไฟเพียงบางจุดและบางตวงก็ติดติดดับไม่สว่าง
ทำให้บรรยากาศคล้ายกับอยู่ในหนังสยองขวัญ
โดยผู้โพสต์วอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าดูแล
และเมื่อสอบถามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนางชุลีพรวงพิพัฒน์
ผู้อำนวยการเขตบางพลัดเปิดเผยว่า
ปกติแล้วสะพานลอยจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดดำเนินการทุกวันทุกเวลา
ยืนยันขยะไม่น่าจะมาจากคนไร้บ้านคาดว่าน่าจะเกิดจากการสัญจรของประชาชน
ส่วนกรณีไฟฟ้าแสงสว่างนั้น เจ้าหน้าที่ได้เปลี่ยนฟิวส์เสาไฟฟ้าแล้ว
สรุปแล้วทั้งสองเหตุการณ์อาจไม่ใช่สิ่งลี้ลับที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันก็เป็นได้
อย่างคลิปแรกด้วยความมืดผนวกกับเสียงแว่วจากงานเลี้ยง
พจินตนาการว่าเป็นผีก็เป็นได้ ส่วนคลิปที่สองเกิดจากคนมักง่ายมาทิ้งขยะ บวกกับไฟส่องสว่างบนสะพานลอยแบบติดๆดับๆทำให้เกิดภาพจินตนาการเป็นหนังสยองขวัญไป ข่าวไทยรัฐทีวี